เป็นการไปเที่ยวหาดชะอำจังหวัดเพชรชบุรีของครอบครัวหนึ่ง
ตอนไปถามไปไปเช่าเตียงผ้าใบก็ถามว่านั่งนานแค่ไหนล่ะนั่งได้นานแค่ไหนนะครับ
แม่ค้าก็บอกโอ๊ยนั่งยาวไปยาวไปไม่จำกัดเวลาครับ
นั่งกี่วันนั่งเลยป้าพูดอย่างเงี้ยเออ เออ นั่งยาวๆแล้วแล้วป้าพูดเพื่ออะไรผมก็ไม่เข้าใจ

นั่งไปเลยอย่างเงี้ย แม่กูอยากจะพูดว่าประชดกูนี่แหละประชดกูนี่แหละพูดได้ไหม ประชด อะไรนะ

เถียงกันไปเถียงกันมาเท่าที่เบิร์ตจับใจความได้นะ

คือแม่ค้าที่ให้เช่าเตียงผ้าใบมาไล่

แต่นักท่องเที่ยวก็พยายามอธิบายตลอดว่าไอ้ตอนตกลงมาเช่านะแม่ค้า

ซึ่งแม่ค้าก็ตอบว่านั่งนานเท่าไหร่ก็ได้นะ
นี่จะนั่งกี่วันก็นั่งไปเอาล่ะโอ้โห
นักท่องเที่ยวบอกเฮ้ยแบบนี้ประชดหรือเปล่า

ผู้สื่อข่าวก็โทรไปถามคุณทีก่อน
คุณทีเป็นนักท่องเที่ยวที่ถ่ายคลิปในวันเกิดเหตุ

เหตุเกิดที่ชายอาชาอำเหนือนะนะครับ
บ่ายวันที่ห้ามิถุนายนที่ผ่านมา

แม่ค้าบอกว่าไม่จำกัดเวลายาวไป

นักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นเขาก็นะครับทยอยกลับ
ใช่ไหมแม่ค้าก็มาพับเก็บเตียงเนี่ยนะครับแต่เสียงมันดังอะเก็บปั้ง
เก็บปังเก็บปังคุณทีบอกนี่ไม่พอใจหรือเปล่า
แล้วเขาก็ตอนโต๊ะไปสี่ร้อยได้สิบตัว อ่าแล้ว
แล้วเจ้าของเจ้าของโต๊ะก็เลยบอกว่านั่งได้ยาวสี่ร้อยอะ

โมงครึ่งแล้วลูกค้า ลูกค้าข้างโต๊ะจับหมดแล้ว
เขาก็เลยเก็บโต๊ะครับ ครับ
พอเก็บโต๊ะเสียงดังใส่ผมก็หันไปมอง

แล้วก็ทำหน้ามองไม่พอใจผมก็เลยถามว่า
เนี่ยเก็บโต๊ะนะครับเก็บหมดเลยหรือเปล่าให้ให้นั่งกี่โมง
เขาก็เลยบอกว่าให้นั่งห้าชั่วโมงดูป้ายเอา
แล้วทีนี้อีกคนก็เดินบอกว่ายาวอะจะนั่งกี่วัน
เขาบอกอย่างนี้ อืมครับ เออพวกผมก็เลยบอกว่าอ้าวทำไมป้าพูดอย่างนี้ อืม

ผมอยากฝากว่าให้ให้บริการลูกค้าให้มีใจบริการ
แล้วก็คำพูดคำจากับลูกค้าก็ ไม่ให้รุนแรงอย่างนี้ครับ
ไม่ให้ดึงหน้าดึงตาครับ อืม
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปเจอนะครับคุณป้าที่เถียงกับนักท่องเที่ยว
นะครับแล้วก็ไปคุยกับคุณป้าที่เป็นเจ้าของเตียงผ้าใบ
บอกว่าเข้าใจไม่ตรงกันนะนะครับ
คำพูดที่ลูกน้องคือคนที่เถียงกับนักท่องเที่ยวเนี่ย
ที่พูดไปว่านั่งนานเท่าไหร่ก็ได้จะนั่งกี่วันก็ได้
คือพี่เจ้าของร้านบอกมันเป็นคำสร้อยนะครับเป็นคำสร้อย
เป็นคำสร้อยไม่ได้มีเจตนาประชดลูกค้านะ

คนที่ไปเถียงนักท่องเที่ยวเนี่ยลองฟังดูครับ
ไม่ต้องโกรธเขาหรอกเพราะว่ามันเป็นสโลแกนของเขาแต่ถ้าหากว่าให้น้องสบายใจเดี๋ยวป้าจะให้เขาหยุดพักจากการบริการป้าสิบสิบห้าวันก็แล้วกันนะฉันขอโทษอีกครั้งแล้วกันที่น้องพูด ไม่เข้า คือมันเป็นสโลแกนของเขานะมันอาจพี่อาจจะคิด ผิดไปอะ
ก็ช่วงที่ป้าเก็บเตียงหนูยังถามป้าเลย
ว่าป้าเก็บเตียงนี่ไล่ป้าไล่ไล่ผมใช่ไหม

คือเตียงเนี่ยเอามาเสริมป้าไม่ได้ใช้
เดี๋ยวป้าก็เก็บไปหนูก็รู้นะป้าก็ไม่ได้เก็บ
เนี่ยสองแถวเนี่ยหนูต้องป้าต้องเอาไว้บริการวางขานี่อีกอะ
ถ้ามาอธิบายแบบนี้เบิร์ตเข้าใจแล้ว
คือเขาพูดลักษณะแบบว่าเป็นปากพาไปเหมือนคนอารมณ์ดี

อาจจะพูดไปเพราะว่าแบบว่าเป็นคำพูดที่แบบติดปากอะไรแบบนี้นะ